ส่วนเพชรบูรณ์ค่ะแหมเรื่องนี้ก็เรียกว่าเกิดแล้วก็ดับเลย
จบเลยนะคะเพราะว่ามีคำชี้แจงออกมาเรียบร้อยแล้ว
กรณีที่คนไข้ไปโพสต์บอกว่าไม่ไม่พอใจเลยค่ะเพราะว่าเขาถูกหมากัด
สามีถูกหมากัดแล้วไปรักษาแล้วถูกบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลแห่งเนี้ย
หัวเราะเยาะขณะทำการรักษาคือเขาก็ทนไม่ไหวนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ข้อความในกลุ่มวิเชียรบุรีบ้านเห่าระบายความอัดอั้น
ถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการนะคะบอกว่าคือแฟนโดนสุนัขกัด
ก็เลยรีบไปโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินแล้วถูกหัวเราะค่ะที่โดนหมากัด
บอกประมาณว่าสภาพนึกว่ารถล้มแล้วก็หัวเราะกันทั้งห้อง
คือเขาก็รู้สึกไม่สบายใจนะพอข้อความนี้ค่ะ
มีการโพสต์ออกไป ก็ปรากฏว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ส่วนหนึ่ง
ชาวอำเภอวิเชียนบุรีเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้
กันจำนวนนึงเลยนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนี้
เป็นจำนวนมากหลายรายนะคะเคยเจอการบริการ
ไม่น่าประทับใจแบบนี้หลายครั้งอยากจะให้มีการปรับปรุงนะคะ
ทราบชื่อว่าคือคุณดาวนะคะเป็นนามสมมุติ
บอกว่าเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองทุ่มครึ่ง

แล้วก็เจอกับเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองค่ะ

หมอก็คือในห้องนั้นก็มีประมาณหกเจ็ดคนได้

ที่เห็นนะคะเป็นผู้หญิงแล้วก็

แฟนก็บอกผมโดนหมากัดครับ

โอ้โหสภาพไม่น่าโดนไม่น่าโดนหมากัดนะ

แล้วก็หัวเราะกันทั้งห้องเลย

เอ้าทำไมต้องหัวเราะมันมันมัน

ค่ะคือเธอบอกว่าที่ต้องโพสต์ครั้งนี้เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก

ก็ถูกตั้งคำถามบอกว่า
ถ้าผ่าคลอดจะมีปัญญาหาเงินมาผ่าคลอดไหม

มากี่ปีทำไมยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ

ทางผู้มนุยการโรงพยาบาลวิเชียนบุรีบอกว่า
แพทย์กรอบชัยจิระชาญชัยนะคะก็บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
แล้วตอนนี้ก็ได้เรียกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมาตักเตือนแล้วค่ะ
การให้บริการเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องกิริยา
เพราะบางทีบางครั้งคือเราหัวเราะหรือว่าเราอะไรเนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวกันกับที่คนไข้เข้าใจ
หรือว่าเจตนาของเราอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เขาคิด
แต่ในสถานการณ์ที่คนไข้เขาประสบปัญหาหรือว่าได้รับความทุกข์เดือดร้อนอะไรมาเนี่ย
เขาก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะจะจะได้ยินแล้วหัวเราะ
ค่ะวันนี้ผู้อำนวยการก็ออกมาแถลงอย่างที่เราได้ยินกัน
แล้วก็กราบขออภัยคนไข้และญาติคนไข้ด้วยนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าจะเอาข้อมูลที่ถูกวิจารณ์ในโลกโซเชียล
ไปปรับปรุงการทำงานของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลต่อไปค่ะ